ตรวจสอบเรื่องนี้กันต่อหน่อยเมื่อวานนี้นำเสนอไปนิดนึงค่ะ
นี่คืออะไรคะพี่อุ๋ยถามอีกทีนึงจำได้ไหม

เสียงพระบ้างรูปพระเครื่องบ้างใช่ไหมครับ

ใช่ไหม เออ ว่าเคยจับได้บ้างไหม ไม่ใช่ยาบ้าคุณผู้ชม
เอาแล้วอะไรอะ อุ้ย ยาอี ต่างกันไหม

คือวันนี้ นึกว่าจะเป็นแบบ วิตามินซีขนม

เราส่งคุณเนติชาวไปกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะคะ
พอดีเขามีการแถลงข่าวจับกลุ่มยาเสพติด

ในพื้นที่สพวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
คือแก๊งค้ายาเนี่ยกำลังลำเลียงยาขึ้นรถบรรทุกหกล้อ
จากประเทศเพื่อนบ้านมาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
แล้วก็มาพื้นที่ภาคกลาง
ทีนี้หนึ่งในผู้ร่วมแถลงข่าวก็คือพลตำรวจโทพานุรัตน์หลักบุญ
เราก็เลยเอาไอ้ภาพยาบ้าที่เหมือนเสียงพระที่เหมือนพระเครื่องเนี่ย

พลตำรวจโทภานุรัตน์บอกว่าจากข้อมูลฝ่ายข่าวของปปสเนี่ยนะ
อันนี้ไม่ใช่ยาบ้าแต่ดูทรงแล้วคล้ายยาอี
อาจจะมีการหลอมขึ้นมาเป็นทรงเสียงพระพุทธรูปก็ได้
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยปปศยังไม่เคยมีการจับกลุ่มยาบ้า
ในรูปทรงแปลกแบบนี้นะคะ

แต่ว่าอาจจะเป็นคล้ายยาอีคล้ายยาอี
แต่จริงแล้วมันอาจจะเป็นการหลอมอะไรขึ้นมาก็ได้
และที่สำคัญคือถ้าบอกว่าเป็นยาบ้าเนี่ย
ก็หมิ่นเหมที่จะผิดกฎหมายนะครับพรบคอมพิวเตอร์

ถ้ามีแต่ยาอีแต่จะเป็นรูปการ์ตูนแต่มี
ท่านบอกคล้ายหรืออาจจะนะ
เพราะว่ายังไม่เคยยังไม่เคยมีข้อมูลการจับกลุ่มยาเสพติดที่รูปทรงแบบนี้มาก่อน
ทีนี้มันก็มีคนตั้งข้อสังเกตกันเยอะค่ะว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดสมมุตินะคะ
สมมุติว่าเดี๋ยวนี้แก๊งค้ายาเกิดมันแอดวานซ์
มันพิมพ์ยาเสพติดออกมาเป็นรูปทรงแบบนี้
เพื่อตั้งใจจะตบตาเจ้าหน้าที่จริงมันจะเป็นไปได้ไหม
เพราะเขาบอกว่าด้วยเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ
ขนาดรูปทรงมันใกล้เคียงกับของจริงมากเลยค่ะพี่อุ๋ย
คือใกล้เคียงกับพระเครื่ององค์จริงอะไรอย่างนั้น
เขาบอกว่ามันคือไซส์ สองจุดสี่ คูณ สองจุดหนึ่ง เซนติเมตร
พระปิดตาเนี่ยไซส์เดียวกันเลยเห็นไหมคะใกล้มาก
ไปสอบถามคุณลำเทียนศรีเพ็ญนะคะเซียนพระชื่อดังในจังหวัดกำแพงเพชร
คนนี้เขาทำอาชีพเปิดแผงเช่าพระเครื่องแล้วก็รับพิมพ์พระมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว
ก็ลองถามดูว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดสมมุติว่า เราเอายาบ้า มาทำเป็นรูปพระเครื่องแบบ
เหมือนมาใส่แป้นพิมพ์อย่างนี้อย่างนี้ มันจะเป็นไปได้ไหม
คุณลำเทียนบอกว่า ต้องเข้าใจก่อนว่าทุกวันนี้แม่พิมพ์พระเครื่องเนี่ยมันเยอะมากเลย
มันมีหลากหลายอย่างของกำแพงเพชรนี่ก็มีพระชื่อดังเนาะ
พระซุ้มกอพระนางพญาพระลีลาเม็ดขนุนพระ
มะปรางพระซุ้มยอทำง่ายกว่าในอดีตที่ผมใช้อยู่เยอะ ปัจจุบันเนี่ยแม่พิมพ์มันเป็นบล็อกตะกั่วบล็อกเรซินแล้วพิมพ์ทีเนี่ยปั๊มออกมาทีละพันถึงหนึ่งหมื่นองค์ก็ได้ ต้นทุนตกองค์ละสิบยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
ทีนี้ถามว่าถ้ามันเป็นยาบ้าใช่ไหมแล้วเอามาแป๊มลงในแป้นพิมพ์แบบนี้จะทำได้ไหม
ผมว่าไม่ยาก อุปกรณ์อย่างจะเป็นเช่นยาบ้าข
มหรืออะไรก็เขาเคยทำมาแล้วครับ แต่เราก็ว่าตอนนี้ทุกอย่างวิวัฒนาการของโลกอะมันเร็ว ไปตรวจสอบดูแป้นพิมพ์พระในโลกออนไลน์กันหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันอยู่ในโลกออนไลน์แค่ปลายนิ้วสัมผัสหาซื้อง่ายมาก
ราคาหลักร้อยค่ะ
พร้อมกดส่งให้ได้ถึงหน้าบ้าน
นี่ไงไอ้รูปนี้ไงพี่อุ๋ยเห็นไหม
พระกดมือเนี่ยบล็อกพระกดมือแม่พิมพ์
อันที่สามเหมือนในอันสีม่วงไหม
คือถ้าเป็น เหรียญพระหรือว่าพระ ต่างๆพระเครื่องอะไรเนี่ยฮะ
ก็จะมีมวลสารที่ผ่านการปลุกเสก ค่ะ
แล้วก็จะมาเนี่ยจะพิมพ์ร้อยพันหมื่นองค์อะไรก็แล้วแต่
เพื่อจะแจกจ่ายหรือว่าให้เช่าบูชาอะไรกันก็ว่ากันไป ค่ะ
แต่ถ้าไอ้พวกยาบ้ายาอีมันทำจริงเนี่ยนะ ผมว่ามันก็ไม่รอดหรอก
คือเอาอย่างเวลาเขาทำพระหล่อพระเนี่ย
เขาก็ทำจำนวนไม่เท่าไหร่หรอกอย่างมากหลักร้อยหลักพันหลักหมื่น

มาเป็นล็อตเป็นล้านเป็นแสน เข้ามาเป็นแสนเป็นล้านอะ คือมันต้องมันต้องมีการตรวจสอบกันได้บ้างอะใช่ไหมว่าเฮ้ยคุณ